เอาละครับคุณผู้ชมครับก็นับถอยหลัง
เรียกว่าอีกแปดวันแล้วนะฮะที่จะถึงวันเลือกตั้ง ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้
ในช่วงนี้นะครับการที่แต่ละฝ่ายเรียกร้องให้มีการตรวจสอบหลายเรื่อง
ไม่ว่าจากกรณีที่ให้ผู้ตรวจการแผ่นดินนั้น
ตรวจสอบเรื่องของกรณีที่พลเอกประยุทธ์เป็นเจ้าหน้าที่อื่นของรัฐหรือเปล่า
หรือเรื่องของการตรวจสอบนายธนทรกับตำแหน่งประธานสภาอุตสาหกรรม
หรือที่เพื่อไทยก็ร้องกรกตให้ตรวจสอบนายยกรัฐมนตรีแล้วก็นายสนทิรัฐ
กรณีของการขึ้นเวทีปราศัยเรื่องของบัตรคนจน
หลายเรื่องมีมติออกมาแล้วนะครับแต่หลายเรื่องก็ยังตรวจสอบอยู่
ดังนั้นติดตามเรื่องของการตรวจสอบนี้ได้
อาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทยครับ

การเลือกตั้งครั้งนี้ร้องกันไปร้องกันมาอีนุงตรงนังจริงครับ
นี่เหลือเวลาอีก แปดเก้า วัน จะถึงวันเลือกตั้งแล้ว
ฉะนั้นถ้ายังไม่มีความชัด
เจนเนี่ยมันจะยุ่งนะครับ
วันนี้ก็ขอมาดูความชัดเจนแต่ละเรื่องแต่ละเรื่อง

เรื่องที่ร้องว่าพลเอกประยุทธ์
ในฐานะหัวหน้าคอสชนะ

เป็นเจ้าหน้าที่อื่นของรัฐหรือเปล่า
ประเด็นนี้คนร้องร้องไปสองทาง
คือร้องไปทางกรกตทางหนึ่ง
และร้องไปที่ผู้ตรวจการแผ่นดินอีกทางหนึ่ง
นี่แหละคุณเรืองไกรคุณเรืองไกรคุณศรีสุวรรณนี่แหละ
แต่ปรากฏว่าที่ร้องไปทางผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ย

ผู้ตรวจการแผ่นดินมีมติเอกฉันว่า
หัวหน้าคอสช ไม่ใช่เจ้าหน้าที่ของรัฐ
ฉะนั้นในมติที่ว่ายกเอาคำวินิจฉัยของสารรัฐมนูลเนี่ย
มาอ้างอิง มาอ้างอิงการันตี
เอาฉะนั้น เมื่อผู้ตรวจการแผ่นดินบอกว่าไม่ใช่เจ้าหน้าที่ของรัฐ
ก็สมัครเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี ของพรรคพลังประชารัฐได้สิ
ทีนี้ ประเด็นก็คือว่าการที่ ผู้ตรวจการแผ่นดิน เคาะอย่างนี้เนี่ยถึงที่สุดหรือยัง
ถึงที่สุดหรือยังเสด็จน้ำหรือยัง
อันนี้เนี่ยตอบว่ายังครับ
เพราะคำร้องร้องไปทั้งสองทาง คือร้องไปที่ผู้ตรวจการแผ่นดิน และร้องไปที่กกต.
ฉะนั้นในส่วนของกกตเนี่ยก็ยังมีขั้นตอน ที่จะตรวจสอบดูรายละเอียดแล้ว ส่งศาลรัฐธรรมนูญให้วินิจฉัยต่อ
หรือ จะไม่ต้องส่งแล้วก็ได้ เป็นสองทางนะฮะ ทางของ ผู้ตรวจการแผ่นดินนั้นบอก ไม่ผิด เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ
แต่ ลง ลงรับสมัครเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีได้
อีกเรื่องหนึ่ง เอาเอาเสียจบ ยังคาราคาซังกันอยู่อย่างเนี้ย ประเด็นของคุณธนาธร จึง
รุ่งเรืองกิจ พรรคอนาคตใหม่ ที่ว่าไปลงประวัติไว้ว่าเป็นประธานสภาอุตสาหกรรม สองสมัย
นี่เจ้าหน้าที่พรรคเขาไป ไปลงประวัติไว้ แต่แท้ที่จริงเนี่ย เป็นประธานสภาอุตสาหกรรมที่จังหวัดฉะเชิงเทราเท่านั้นคนละตำแหน่งกัน
ถึงแม้ว่าจะมีการแก้ไขกันในทีหลัง ก็เลย เมื่อวานนี้ก็มีหัวข่าวนี้กกตยุติสอบธนาธร เรื่องโม้ประวัติ
ฉะนั้น ก็ไม่ต้องสอบ ยุติละ ทีนี้ ขอแทรกคำอธิบาย ตรงนี้นิดหนึ่งเถอะ เรื่องความคืบหน้า การพิจารณาคำร้อง ของพลเอกประยุทธ์
หัวหน้าคสชเนี่ย เมื่อวานนายอิทธิพรบุญประคองบอกว่ากกตยังไม่ได้พิจารณาคำร้องดังกล่าว
แต่ได้รับทราบถึงคำวินิจฉัยของผู้ตรวจการแผ่นดินแล้ว แต่ยังไม่ได้ศึกษาในรายละเอียดต้องยอมรับว่าข้อมูลทุกอย่างที่เป็นประโยชน์
ไม่ว่าจะเป็นคำวินิจฉัยของผู้ตรวจ หรือข้อมูลทางวิชาการและหลักกฎหมาย กกต.จะนำมาประกอบการ พิจารณาทั้งหมด
เลขากกต พันตำรวจเอกจรุงวิทย์พรหมมา ท่านบอกว่าที่ประชุมกกตได้พิจารณาไปบ้างแล้วและเห็นว่ายังมีปัญหาในข้อกฎหมาย
จึงให้สำนักงานนำเรื่องดังกล่าวเสนอต่อคณะกรรมการที่ปรึกษากฎหมายของกกตโดยจะมีการนัดประชุมในวันที่สิบแปดมีนา วันจันทร์ที่จะถึงเนี่ย
เมื่อได้รับความเห็นแล้วจะนำเสนอต่อที่ประชุมต่อไป แปลว่าช่องทางนี้ยังไม่ยุติ เพราะองค์กรวินิจฉัยที่เด็ดขาดที่สุดคือ
ประเด็นเรื่องโต๊ะจีน วันก่อนกรกตแถลงว่า
ไม่พบเงินสนับสนุนจากต่างชาติ
แต่ว่าคนร้อง คุณศรีสุวรรณเขาบอกเขาไม่ได้ติดใจหรอก
ว่าจะเงินจากต่างชาติหรือไม่ต่างชาติ
แต่ที่เขาเห็นในรูปในข่าวเนี่ย
คือเป็นเงินของส่วนราชการรัฐวิสาหกิจ
เพราะว่าที่ป้ายปักไว้นี่ของกระทรวงคลังเท่านี้โต๊ะ
นั่นของรัฐวิสาหกิจนั้นเท่านี้โต๊ะ

ผมฟังคุณแสวงบุญมี รองเลขาธิการกรกต.
ท่านบอกว่าบางเรื่องเนี่ย
ที่พยายามจะคาดกันมันไม่อยู่ในคำร้อง
แต่ที่อยู่ในคำร้องเนี่ย จะต้องทำให้ชัดเจน

ตรงนี้ ผู้ร้องเขาก็ต้องการคำตอบอยู่

ฉะนั้นบางเรื่องอยู่ในคำร้อง
บางเรื่องเป็นประเด็นไม่อยู่ในคำร้อง
ประเด็นเรื่องเงื่อนไขเวลาก็เป็นปัจจัยสำคัญ
ต่อสิ่งที่จะตามมาหลายเรื่อง

ถ้าสารรัฐมนูลวินิจฉัยก่อนเลือกตั้ง

เมื่อวานเนี่ยมีงานที่แวดวงคนทีวี
เขาไปร่วมมือ กับกกตกับสำนักงาน พัฒนารัฐบาลดิจิตอล
เพื่อที่จะทำข้อมูลดิบ
ส่งข้อมูลดิบ แล้วให้โทรทัศน์แต่ละช่องเว็บทรง

เหมือนเหมือนกันมีความเร็วเท่าเทียมกันมีความถูกต้องเท่าเทียมกัน
เพราะว่ามาจากแหล่งเดียวกัน
ผมได้นั่งคุยกับท่านประธานกรกตท่านก็ ให้คำยืนยันว่า
ตอนนี้เรื่องในกรกตเยอะมาก แต่ว่าให้คำยืนยันว่า
กรกต ไม่ทำตามใบสั่ง
กรกตจะยึดหลักความเที่ยงตรงถูกต้องเป็นธรรมเอาไว้ก่อน
เพราะท่านก็รู้ บอกว่าถ้าไม่เที่ยงตรงไม่เป็นธรรม
แล้วปัญหาจะตามมา แต่ถ้ากกตตัดสินด้วยความเที่ยงตรงเที่ยงธรรม
สั่งการไม่ได้ชี้นำไม่ได้มีอำนาจยังไงมาบิดเบือนไม่ได้
อันนี้ก็จะทำให้ ก็จะทำให้การเลือกตั้งมันมีความชัดเจนขึ้น
ฉะนั้น ท่านประธานกกตก็บอกว่าอย่าอย่าเพิ่งปรามาส
ว่ากรกตชุดนี้จะจะทำตามใบสั่ง

และนี่คือ ขีดเส้นใต้ การเมืองของเที่ยงวันนี้ครับ
แล้วเดี๋ยวสำหรับพี่น้องชาวสุราช เจอกันนะครับ

ช่วงเวลาหกโมงเย็นถึงสองทุ่ม
คุณจอมขวัญไปรออยู่ที่นั่นแหละครับ
เดี๋ยวอาจารย์สุภาพก็ตามไปด้วยนะ ใช่ครับ

ขีดเส้นใต้เมืองไทยข่าวเที่ยงวันนี้นะครับ

อย่างที่อาจารย์บอกก็เวทีดีเบตที่สุราธานีนะครับ

ช่วงนี้เจ็ดเสือกรกตก็ทำหน้าที่เต็มที่
กรอิสระที่ทำหน้าที่ในการตรวจสอบนะครับ
เรื่องร้องเรียนต่างที่พักการเมืองร้องเรียนมา

ถอนหายใจเลยเราเป็นคนติดตามข่าวสารใช่ไหมคะ
และเราในฐานะประชาชนก็เตรียมพร้อม